คุณแม่ยังมีความหวังที่จะเจอลูกชาย

หายไปกับเพื่อนวัยเดียวกัน
หายไปในไล่สามวันสามคืนแล้วคุณผู้ชมฮะ
น้องไปไหนไปทำไมไปยังไง เดี๋ยวมาดูข่าวนี้ฮะนางกิติมาบำรุงรัฐตะโกนบอกเด็กชายตัวต่อเป็นนามสมมุตินะอายุสิบสามกับเพื่อนลูกเป็นนักเรียนชั้นม หนึ่งด้วยกันออกจากป่ามาเถอะลูก
คือเด็กสองคนหนีออกจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสามบ้านดงดินแดงอำเภอหนองม่วงที่ลพบุรีฮะเมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หายตัวไปครูก็ออกตามหา
แล้วก็เข้าแจ้งความนะครับเพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยออกติดตาม ตอนนี้สามวันสามคืน
แล้วครับคุณผู้ชมฮะยังไม่พบตัวเลยสองคนนี้เจออะไรบ้างเจอเสื้อผ้าเจอข้าวของเครื่องใช้ถูกถอดทิ้งไว้ในไร่มันสำปะหลัง
คุณผู้ชมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ย
น่าจะยังซ่อนตัวอยู่ในไร่มันเนี่ยมันมีทั้งไร่มันมีทั้งไร่อ้อย
ไม่กล้าออกมากลัวผู้ปกครองจะทำโทษแหละ
เนื่องจากวันแรกไปเจอเสื้อผ้าของน้องทั้งสองคนถูกถอดทิ้งไว้กระจัดกระจายครับ
มาอีกวันไปเจอสบู่ยาสีฟันแล้วกางเกงในเปียกน้ำถอดทิ้งเอาไว้
ทีมกู้ภัยหนองม่วงกับสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์
กว่าสามสิบนายครับเดินหน้ากระดานเลย
เดินหน้ากระดานเข้าไร่อ้อยไร่มันแถวนั้นนะครับจุดที่พบเสื้อผ้า
แล้วใช้โดรนบินด้วยเมื่อกี้คุณผู้ชมคงเห็นภาพไปแล้ว
เอาโดรนบินสำรวจแต่ก็ยังไม่พบ
นางสาวกิติมาแม่ของน้องเนี่ยมั่นใจว่าลูกยังอยู่แหละอยู่แถวนี้
ขอให้ อยากให้เจอลูกกับเพื่อนลูกในสภาพปลอดภัยทั้งคู่ครับ

ก็ภาวนาขอให้เจอลูกค่ะมันก็

แต่คือบอกอะแค่ว่าอะไรหาย ขออนุญาตให้เขา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้เจอถ้าเจอ
ก็ขอให้แจ้งกลับมาด้วยค่ะว่า
ให้จับน้องไว้ให้ก็ได้ค่ะให้แบบ
หรือว่าโทรแจ้งติดต่อมาก็ได้ค่ะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีความหวังแล้ว
ชาวบ้านโทรมาแจ้งบอกว่า
เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งของยี่สิบสามพฤศจิกายนเมื่อวานนี้
เจอเด็กทั้งสองคนอยู่ริมถนนไหน
สายดงดินแดงโคกเจริญนั่นแหละ
เดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่จะระดมกำลังกันค้นหาทั้งสองคนนะครับ

ใครอยู่บ้านที่ผ่านถนนดงดินแดงโคกเจริญเนี่ยเฮ้ยนี่สองคนนี้

แจ้งบ่อแสหน่อยแม่เขาใจจะขาดแล้วนะลูกสองคนด้วย
ถ้าดูข่าวอยู่นะลูกนาหรือได้ยินนะ
ไปหาแม่กลับหาแม่เขาไม่ทำอะไรแล้วลูก